เอ้าคุณชนะไปดูเรื่องราวที่วัดสว่างอารมณ์วัดที่คุณคุ้นเคยกันหน่อย

ถูกต้องแล้วเพราะว่าหลายคนเขาโชคดีเขาได้โชคได้ลาบจากวัดแห่งนี้
เหมือนที่ช่างตัดผมคู่นี้ค่ะเขาบอกว่าเขาได้โชคได้ลาบจากการไปขอพร
แล้วก็นำข้าวสารกว่าตันนึงนี่นะไปถวายด้วยค่ะ
ไปดูบรรยากาศกันว่าน่าคึกคักขนาดไหน

ขนกันไปทีละค่ะทีละกระสอบทีละกระสอบแบบนี้เลย
และนางการนิสการเกลี้ยงสองสามีภรรยาเขาเป็นเจ้าของร้านตัดผมชาย
ร้านของเขาชื่อเล่นว่าชื่อร้านว่าเล่นของสูงบาเบอร์
เล่นของสูงบาร์เบอร์ เก๋ไหมเก๋ไหมเออชื่อร้านก็สะดุดหูแล้ว ใช่ค่ะทั้งสองคนเนี่ยมาพร้อมกับข้าวสารหอมมะลิหนึ่งตัน ธรรมดา
ถ้านับเป็นถุงคือสองร้อยถุงนะมีไข่ไก่อีกประมาณเก้าร้อยเก้าสิบเก้าฟองบรรทุกมาในรถบรรทุกหกล้อ
เขาบอกว่าตั้งใจจะเอามาแก้บนพระเงินพระทองหรือว่าหลวงพ่อรวย ซึ่งก็เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่วัดสว่างอารมณ์ ครับ
ทั้งคู่พอมาถึงขนข้าวของลงเรียบร้อยก็จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนทำการแก้บน
ซึ่งงานนี้ค่ะก็มีพระครูยะติธรรมานุยุทธ์หรือหลวงพ่อแป๊ะเป็นผู้ประกอบพิธีให้เลยนะ

ใช่ค่ะแล้วก็การแจกข้าวสารแจกไข่ไก่เนี่ยนะคะก็ทำต่อเนื่องหลังจากที่ได้นำมาถวายเรียบร้อยแล้ว
พอถวายปุ๊บทางพระอาจารย์ท่านก็แจกให้กับญาติโยมที่มาที่วัดแห่งนี้
รวมไปถึงแจกที่โรงพยาบาลในจังหวัดนครปฐมด้วย

ใช่ค่ะเอาไปให้คนไข้ไปให้เจ้าหน้าที่
ซึ่งตอนนี้โรงพยาบาลหลายแห่งก็ประสบปัญหากับการรักษาคนไข้ที่ติดเชื้อไวรัส สิบเก้า
โควิด สิบเก้า รอบใหม่ด้วยนะคะ
แล้วก็ได้มอบให้หน่วยงานที่รับผิดชอบนะคะ โรงพยาบาลสนามที่กักตัวรักษาคนไข้โควิดด้วยนะคะ
โดยพี่พีรดลเนี่ยเล่าให้ทีมงานตลอดข่าวฟังนะคะว่าเมื่อมกราคมที่ผ่านมาเนี่ย
ได้มาบนบานสารกล่าวกับพระเงินพระทองเรื่องการขายที่ดินที่จังหวัดนครสวรรค์
พอขายได้เนี่ยก็กะว่าเดี๋ยวจะย้ายมาประกอบอาชีพที่นครปฐมก็เลยขอพรไปแบบนั้น
ทีนี้ปรากฏว่าสามเดือนผ่านไปค่ะสิ่งที่ขอนั้นบรรลุผลค่ะ
มีคนมาติดต่อขอซื้อที่ดินแล้วก็ขายได้แถมได้กำไรมาอีกหลายแสนนะคะ
งานนี้พอขายที่ดินเรียบร้อยก็เลยมาแก้บนตามที่สัญญาเอาไว้
หลังแก้บนแล้วพี่เขายังเชื่ออีกนะคะว่าหลวงพ่อพระเงินพระทองน่าจะให้โชคอีก
ก็เลยไม่พลาดค่ะขอใช้วิธีการเสี่ยงเซียมซี

ปรากฏว่าติ้วที่ร่วงลงมาเนี่ย
ติ้วเนี่ยนะไปตรงกับเลขที่บ้านของตัวเองที่เพิ่งขายไปได้ที่จังหวัดนครสวรรค์ด้วย
มันจะบังเอิญตรงอะไรกันขนาดนั้น
พี่เขาก็เลยยิ่งรู้สึกว่านี่เป็นโชคดี
ก็เดี๋ยวเอาเลขที่เสี่ยงได้นี่นะคะ
ไปลุ้นรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล
แล้วก็เชื่อว่าถ้าได้โชคใหญ่กลับมา
ก็จะกลับมาที่วัดสว่างอารมณ์แห่งนี้อีกครั้งหนึ่ง

ดูแล้วต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย